สถานการณ์การสู้รบระหว่างชนกลุ่มน้อยกับทหารเมียนมาตอนนี้นะครับ
บานปลายแล้วล่ะเพราะว่าการที่ทหารเมียนมานะครับ
ส่งเครื่องบินรบมายิงอาวุธหนักใส่ชนกลุ่มน้อยเนี่ย
มันพลาดเป้าพลาดมาบ้านเราสิพลาดมาบ้านเรา
มาลงโดนรถกระบะพังเสียหายไปคันหนึ่ง
ขณะที่ชาวบ้านฝั่งเขาก็อบพยพมาอยู่ฝั่งเราอย่างต่อเนื่องครับ
เปิดฉากสู้รบกันอย่างดุเดือดครับ
มีการยิงถล่มกันมาห้าวันติดแล้วนะ
ทั้งสองฝ่ายใช้อาวุธหนักยิงปะทะกัน
แล้วก็มีการโจมตีทางอากาศของฝ่ายทหารเมียนมาด้วย
โดยเอาเครื่องบินรบนะครับมายิงจรวดถล่มกองกำลังติดอาวุธของกะเรียง
ฐานบ้านอูเกรทะ จังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาครับ
ตรงข้ามกับอำเภอพบพระจังหวัดตาก
มีเครื่องบินลบหนึ่งลำครับบินลุกล้ำน่านฟ้าเข้ามาในเขตแดนไทยด้วยนะครับ
ตัวอำเภอพบพระนี่แหละทำให้ชาวบ้านในอำเภอพบพระตกใจสิครับ
วิ่งหาที่หลบภัยนะครับซึ่งมีการสร้างหลุมหลบภัยเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วก็ยังมีเครื่องบินรบนะครับใช้ปืนกลยิงถล่มใส่ฐานกองกำลังทหารกะเหลี่ยง
กระสุนพลาดเป้าครับมาตกในพื้นที่บ้านวาเล่เหนือหมู่สามตำบลวาเล่อำเภอพบพระ
บางจุดตกใส่ไร่สวนสวนปาล์มของชาวบ้านนะครับแล้วก็ตกใส่เรือกสวนไร่นาของชาวบ้าน
ไปถูกรถกระบะของชาวบ้านได้รับความเสียหายครับเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับอันตรายไม่ได้รับบาดเจ็บไม่มีใครเสียชีวิตเนี่ยฮะ
โอ้โหเป็นรูเข้าไปแบบนี้ถ้ามีคนอยู่ทำยังไงเนี่ย
ผลกระทบจากการต่อสู้ที่ดุเดือดนะครับทำให้โรงเรียนในหมู่บ้านวาเล่ต้องปิดการเรียนการสอนหนึ่งแห่ง
ส่วนครูก็พานักเรียนอพยพไปอยู่ในหลุมหลบภัยนะครับเพื่อรอผู้ปกครองมารับกลับบ้าน
นอกจากนี้ยังมีชาวกะเหรี่ยงนะครับที่หนีภัยการสู้รบเข้ามาในเขตแดนไทยเนี่ยกว่าห้าร้อยคนแล้วนะครับ
คาดว่าจะมีการอบพยพเพิ่มอีกอย่างต่อเนื่อง
ในจำนวนนี้มีผู้หญิงที่นะครับอยู่ระหว่างอพยพแล้วเขาถูกสะเก็ดระเบิดได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายด้วย
เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนำไปรักษาแล้วก็พาผู้อพยพไปที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว
ขึ้นสองลำครับมีความจำเป็นแล้วล่ะเพราะว่ามีการลุกล้ำน่านฟ้าลุกล้ำอธิปไตยฮะนะครับ
นี่แหละครับเป็นเหตุการณ์ล่าสุดนะครับที่เกิดขึ้นที่ชายแดนไทยเมียนมาครับ ค่ะ